คุณผู้ชมคะคดีที่ตอนนี้สังคมไทยจับตาแน่นอนว่า

ที่ทั้งหมดเจ็ดคนนะคะนอนเรือนจำ
แต่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ไปยังเรือนจำที่จังหวัดพิศนุโลกแน่นอนนะคะ
เหตุผลหลักเลยก็คือเรื่องของความมั่นคง

ทีนี้เจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะได้มีการขออนุญาต
ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะคะมีการย้ายตัว
พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าผู้กำกับโจ้

คุมขังไว้ที่เรือนจำกลางพิศนุโลกนะคุณผู้ชม
โดยมีกำหนดในการคุมขังคือ สิบสอง วัน
ก็นับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
เรื่อยไปจนถึงเจ็ดกันยายนนี้นะคะ

เนื่องจากว่าเรือนจำจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เป็นพื้นที่สีแดงเรื่องของการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แล้วก็พื้นที่ควบคุมลักษณะเป็นแดนเดียว
แต่ที่เรือนจำของจังหวัดพิศนุโลก
เป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงมีพื้นที่การควบคุมหลายแดน
สามารถควบคุมผู้ต้องขังคดีสำคัญแยกต่างหากได้
เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยคือเคยเป็นตำรวจด้วย
ต้องมีการแยกขังจากผู้ต้องขังอื่นเพื่อความปลอดภัย
เพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่าเอาทั้งเจ็ดคนไปขังรวม

หรือผู้ต้องขังที่ตำรวจทั้งเจ็ดนาย

ก็กลัวว่าความวุ่นวายอาจจะเกิดขึ้นตามมานะคะ
ที่สำคัญมีรายงานนะคะว่าหลังจากที่ผู้กำกับโจ้
เข้าไปภายในเรือนจำแล้วค่ะ
มีการร้องขอกระดาษแล้วก็ปากกาคุณเขมสอน
เพื่อเขียนจดหมายถึงพ่อแม่แล้วก็ญาติ
ซึ่งทางกรมราชธรรมก็มีการจัดหาให้ตามระเบียบ
แล้วก็มีการนำจดหมายดังกล่าวไปตรวจสอบ
ก่อนที่จะนำไปส่งตามขั้นตอนค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่สังคมมีการตั้งข้อสังเกต
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะ

ทีมข่าวค่ะสอบถามไปที่คุณนรงจุ้ยเซ้ย
เป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลก
สอบถามทราบว่าหลังจากที่รับตัวผู้กำกับโจ้
กับพวกรวมเจ็ดคนมาฝากขังที่เรือนจำ

แรกเป็นกลุ่มที่ถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
ทั้งหมดห้าคนให้อยู่บริเวณชั้นสองค่ะ
ส่วนตัวผู้กำกับโจ้กับหมวดธรณินเนี่ยนะคะ
คนทีหลังให้อยู่บริเวณชั้น๓
ซึ่งเป็นด่านกักกันโรคที่มีความมั่นคงปลอดภัย

เหมือนที่สังคมตั้งข้อสังเกต
ยืนยันว่าทางเรือนจำปฏิบัติกับผู้ต้องขังทุกคน

ผู้กำกับโจ้เองก็ไม่ได้มีอภิษฎ
เหนือผู้ต้องขังคนอื่นอื่นนะคะ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่มีการสังเกตอาการ
ของผู้ต้องขังทั้งหมดเจ็ดคนนะคะโดยเฉพาะผู้กำกับโจ้
มีอาการเครียดค่ะเครียดอย่างเห็นได้ชัด

ตอนเช้าอาการเริ่มผ่อนคลายลง
อาการเครียดเนี่ยคือผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลกนะคะบอกว่าคือ
ช่วงแรกที่ผู้กำกับโจ้อยู่ในเรือนจำเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลคอยดูแลผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้วนะคะ

จะมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์
เข้ามาพูดคุยกับผู้กำกับโจ้แล้วก็พวกทั้งเจ็ดคน
เพื่อมีการประเมินเรื่องของสภาพจิตใจอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะคะก็คือประเด็นแรกนะคะที่สังคมตั้งข้อคำถาม
ก็คือเรื่องของการควบคุมตัวของอดีตผู้กำกับโจ้

เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไร
ทุกอย่างเป็นไปเหมือนกับผู้ต้องขังรายอื่น
ทีนี้ค่ะมันมีอีกหลายประเด็นที่ต้องขยายผลกันต่อ
คือนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพหานครพักพลังประชารัฐ
ในฐานะประธานกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดร
ไปที่บ้านของนายมาวินผู้เสียชีวิต
แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้หลายประเด็นที่มันเป็นประเด็นขยายผลจากคดีนี้นะคะ
นั่นก็คือไปคุยกับคุณพ่อของนายมาวิน

แล้วก็บอกว่าได้ข้อมูลมาว่าในพื้นที่สพเมืองนครสวรรค์ก็มี
ตำรวจที่มีพฤติกรรมคล้ายกับอดีตภูมิกับโจ้ด้วย
เงินเพื่อไม่ต้องดำเนินคดีลักษณะประมาณนี้แล้วมันมีพฤติกรรมของนายศิระที่ในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหมันไม่เหมาะเลยที่ไปทดลองเอาถุงพลาสติกสีดำคลุมศีรษะ ถูกต้องหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตอันนี้คนก็ตำหนิเยอะเลยนะคะ หน้าบ้านของผู้เสียชีวิต

คือนายศิระนะคะก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
คือนายจิรพงศ์ธนพัฒน์หรือมาวินนะคะ
ก็ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องเงินห้าล้านบาท
ที่บอกว่าเอ๊ะกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยให้เงินห้าล้านหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคุณพ่อของนายมาวินก็คุยกับนายศิระ
คุณพ่อของนายมาวินคือเรืออากาศตรีจักริดจันดีอายุห้าสิบเจ็ดนะคะ
คุยเสร็จก็ยอมที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
คุณพ่อบอกว่าคือในมุมของคุณพ่อนะ

ตั้งแต่การนำตัวอดีตผู้กำกับโจ้มาแถลงข่าว
มันเหมือนกับเป็นการพูดทวงบุญคุณจากคนนครสวรรค์
อ้างว่าสิ่งที่ทำลงไปต้องการตัดวงจรยาเสพติด
พยายามตัดผู้ต้องหาร่วมรายอื่นออกจากคดี
กรณีทนายความอ้างว่าได้รับคลิป
จากตำรวจยศในพลหรือรองผู้บัญชาการ
ทำไมตำรวจคนนั้นไม่เอาคลิปออกมาเผยแพร่ไม่ดำเนินการ
แบบนี้เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่า
อันนี้คือประเด็นที่คุณพ่อของนายมาวิน

พ่อยืนยันค่ะว่าไม่ได้รับเงินห้าล้าน
หรือว่าตามที่มีข่าวในช่วงแรก
พ่อบอกว่าเงินมันแลกกับชีวิตของลูกไม่ได้
ก่อนหน้านี้ที่พ่อปฏิเสธจำได้ใช่ไหมคะ
บอกว่าอดีตภูมิกับโจ้เป็นคนดี
ที่ออกมาเป็นข่าวตอนแรกมันไม่จริงหรอก
ที่บอกว่ามาทำร้ายลูกพ่อจนเสียชีวิตเนี่ย
พ่อบอกว่าพ่อหลงเชื่อหลงชม

แต่พอพ่อเห็นคลิปพ่อบอกเลยว่าหัวใจสลายเลยนะคะ

ผมจะขอความเป็นธรรมจากท่าน ครับผมจากท่านศิระเนี่ยนะครับครับผม แค่นี้ครับผม ค่ะ ค่ะ สิ่งที่คุณพ่อต้องการความเป็นธรรมมีอะไรบ้างคะที่พอบอกเราได้ เอออันนี้เออเดี๋ยวว่าติดต่อท่าน คือคุณพ่อเขาไปดำเนินคดีกับผู้กำกับโจ้และและและพวก ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา นะครับก็ เอ่อวัน ครับผม ครับผม

เป็นคนดีเพราะไม่เคยเห็นคลิป

แล้วก็ คิดว่ามันเป็นเรื่องของการตาย
อย่างที่ผู้กับโจ้รายงานคุณพ่อมา

มันโอ้โหหัวใจแทบแตกสลายนะครับ

ครับ มากครับ แค่นี้ก่อนนะครับ พ่อคะมัน มีกระแส โจมตี
คือคุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็พูดสั้นนะคะ

คือคุณพ่อก็ยืนยันว่าคือเห็นคลิปทีหลังจริง

คือพ่อไม่รู้มันเป็นภาพลวงตา

ดูเหมือนจะเป็นคนดีมาเห็นคลิปแล้วใจสลาย

คุณแม่จันจิราธนพัฒน์อายุ๕๓

ไม่อยากพูดถึงการเสียชีวิตของลูกชายอีกแล้ว
ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

การถ่ายคลิปขณะเคลื่อนศพของนายมาวินไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดหัวเขา
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
คลิปนี้มีข้อความมีข้อความว่าฟ้ามีตาเสมอ
ทุกอย่างกำลังเป็นธรรมกับพี่ค่ะ
บมันเอาไว้ ในใจ
เมื่อครั้ง มีเธอ และ ฉัน รู้สึก ครั้ง ทุกคนมัน ออกจะ รกนิดนึงนะทุกคนอย่าว่าอะไรครูนะเออ

ผัวเขาอะนะคะสับปะเหลอก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
วันที่ชาปนกิจตามคลิปภาพนี้ค่ะสังเกต
เห็นว่ามีรอยผ่าชนะสูตรที่ศีรษะและที่บริเวณช่วงท้องของศพผู้เสียชีวิต
แต่ตอนนั้นทางครอบครัวก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างละเอียดกับสับปะเรอ
ก็คือบอกแค่ว่าผู้เสียชีวิตรถล้มประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตลักษณะนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชม หลังจากที่คุณศิระเจนจาคะได้ไปพูดคุยกับคุณพ่อของนายมาวินแล้ว

ประเด็นหลักๆเลยนะคะคุณศิระบอกว่าพอลงพื้นที่เนี่ย ก็ได้รู้ความจริงอะไรต่างๆอีกหลายมุมมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนในพื้นที่เนี่ยบอกว่า คือพฤติกรรมของตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ย
เคยทำการในลักษณะเช่นเดียวกันนี้มาแล้ว
ก็คือวิธีการให้จ่ายเงินแล้วก็ปล่อยตัวสำหรับคนที่กระทำความผิดนะคะ
คุณศิราบอกว่าผมขอตั้งฉายาให้กับผู้กำกับโจ้ว่าเทพบุตรโจ้
เพราะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ ชีวิตรับราชการตำรวจของผู้กำกับโจ้
โอ้โหเติบโตแบบก้าวกระโดดรวดเร็วมาก
เป็นนายร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบเจ็ดแต่คุณคือล้ำหน้าเพื่อนในรุ่นไปเยอะมาก
อายุยังน้อย เติบโตแบบเร็วมาก อายุยังน้อย
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นผู้กำกับแล้วนะคะ
แล้วแถมถ้าเกิดว่าไปดูประวัติย้อนหลังเนี่ยนะคะผู้กำกับโจ้
ก็เคยให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
ก็เคยถูกให้ออกจากราชการแล้วก็กลับมา
มาทำงานแล้วเติบโตในสายงานราชการตำรวจได้นะคะ
รวมถึงคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่คุณศิระพูดกับเราเนี่ย
ก็คือกรณีที่ทนายความคนหนึ่งเนี่ยจริงสังคมรู้แล้วแหละว่าเป็นใคร
มีคลิปที่เราได้เห็นกันอยู่แล้วก็คือ
ผู้กำกับโจ้ไปซ้อม ผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ทนายความคนนั้นทำไมไม่ส่งให้ตำรวจ
แล้วยังอ้างว่าตำรวจเนี่ยตำรวจนายระดับชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็มีคลิปนี้อยู่แล้วอ้าวแล้วถามต่อว่าถ้าเกิดว่าตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่
มีคลิปนี้อยู่แล้วแล้วทำไมไม่ดำเนินการตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นคุณศิราบอกว่าคนเหล่านี้ก็จะต้องโดนด้วยนะคะ
จากนี้ไปก็จะเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อพิจารณาร่วมด้วยค่ะ การที่
ตำรวจจับไปสองคน ปล่อยผู้หญิงมาคนหนึ่ง นะ ก็มีเหตุสงสัยแล้วนะ แล้วก็การที่เอาถุงดำคลุมหัวเนี่ย เป็น
พนักงานสอบสวนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่อพฤติกรรม ไปปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือไม่ผมไม่ใช้คำว่าไม่พอใจแล้วกัน กับการทำงานของท่านผบตรนะครับ

นะ นะ

มีเอาถุงดำนะ

ทำตามคลิปทำหมด

ทีนี้พูดถึงเรื่องของถุงดำเนี่ยนะคุณผู้ชม
คุณศิระมีการสาธิตด้วยนะคะ

ภาพนี้เลย ให้ผู้ติดตามของตัวเองเนี่ยถุงดำ นะ
นั่งลงแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาถุงดำเนี่ยมาคลุมหัวผู้ติดตามนะคะ
หลังจากที่ผู้กำกับโจ้บอกว่าต้องเอาถุงดำมาครอบหัวคลุมหัวแบบนี้
เพราะไม่ต้องการให้มาวินผู้เสียชีวิตเห็นหน้าตัวเอง
และการกระทำแบบนี้ ก็คือเอาถุงดำคลุมหัวคลุมหัวไปหกชั้นเนี่ย แล้วถุงที่เหลือ
ไม่ได้เจตนาฆ่าคุณศิราบอกว่าที่สาธิตแบบนี้
อย่าเพิ่งต่อว่าผมเพราะผมต้องการให้สังคมเห็นว่า
การกระทำลักษณะนี้มันอันตรายอันตรายถึงแก่ชีวิต
คุณศิราบอกว่าเอาจริงนะถุงดำแบบนี้ใบเดียวเนี่ย
ก็เขาไม่เห็นหน้าคุณแล้วแต่คุณคลุมไปถึงหกใบ
มันเจตนาอะไรคะ
ตนาหรือไม่ ถ้าใครบิดเบือนว่าไม่เจตนานะ มาดู ผมผมให้ดู ถุงดำเนี่ย นะถุงดำเนี่ยอะมาในแบบ อะนอนนั่งอะนะ ถุงดำมา นะ และมี ถุงดำ นะ
เขาบอกว่าไงเพื่อไม่เห็นหน้า ก็แค่ไม่เห็นหน้าก็ทำอย่างนี้ก็ได้
แต่เขาทำไงยันใช่ไหมถีบกด บีบคอรัด ไม่พอกี่ถุง

คือคุณศิระมองว่า น้องเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ตอนนี้ตอนนี้น้องเป็นไงคะ ฮะ เอ็มหกถุงอยู่ไหน น้องเป็นไงบ้าง เครียด อัน
นี่โดนโดนถุงแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ รู้สึกยังไง อะแล้วเบ็ด รู้สึกไง อ่าฮะ เจตนาไหม ไม่รู้สึกอะไรครับ หายใจไม่ออกครับ อะรัดรัด อืม มองเห็นข้างนอกไหมคะ

ว่าต้องทำให้ตายไหมขาดได้จากหายใจ
ไม่เห็นครับ แค่แค่คุม
ถามว่าทำไมต้องทำเจตนาอะไรต้องไม่เห็นหน้า
ในเมื่อตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ขออนุญาตขออนุญาตรู้สึกยังไงบ้างคะพอพอ
พอโดนคุมเข้าไปรู้สึกไง เมื่อกี้เป็นยังไง

มองไม่เห็นแน่แล้วก็การที่เอาถุงไปครอบไว้หลวมมันทำให้เราหายใจลำบากไหม

แต่พอรัดเข้าไปแล้วกดหลังเป็นยังไง

ไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีเนี่ยนะ

นี่นะคะแต่ ว่าอย่างที่เราคุย กันนะคะ เหมือนกันนะ
ประเด็นนี้คนในโลกโซเชียลก็ตำหนิคุณศิระและทีมงานเยอะพอสมควร
ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าที่ไปทดลองลักษณะแบบนี้
หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตที่เขาถูกกระทำในลักษณะเดียวกัน
พูดถึงประเด็นถุงดำเนี่ยนะอาจารย์วิชามหาคุณพูดได้น่าสนใจนะคุณเขมสอนค่ะ
คือบอกว่าใครที่คิดจะช่วยผู้กำกับโจ้ให้รอดพ้นจากคดีเนี่ยคิดให้หนักเลยนะคะ
เพราะกรณีที่ตำรวจเอาถุงดำไปคุมหัวประชาชนหรือผู้ต้องหาเนี่ย
สารดีกาเคยมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
ว่าการกระทำแบบนี้คือเล็งเห็นผลนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเจตนาค่าโดยเล็งเห็นผลนะคะ
เพราะเขาบอกว่าการนำถุงไปคลุมศีรษะใครก็ตาม
ก็น่าจะคาดการณ์ได้ว่าเขาคนนั้นถึงขั้นเสียชีวิตได้
จะปฏิเสธจะอ้างว่าไม่เจตนามันไม่น่าจะฟังขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากมันมีอีกประเด็นนึง

อดีตภูมิกับโจ้ที่จับตัวปลอมหรือเปล่าทำไมผอมจัง
ทำไมเจาะหูทำไมมีมีหลายประเด็นที่คนสงสัย เอ๊ะเลยอะค่ะ
เดี๋ยวอยู่กับเราก่อนแต่มาดูประเด็นนี้ก่อนค่ะ
ตั้งแต่ต้นเลยนะคะคดีนี้ที่ผบตรบอกว่า
มีคนที่ร่วมก่อเหตุกับทีมของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
อย่างน้อยคือสิบสามคนอาจจะมากกว่าน้อยกว่า
แต่ไม่ใช่แค่เจ็ดคนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในตอนนี้
ทีนี้คนอื่นเนี่ยจะมีการขยายผลอะไรยังไงบ้าง
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่พื้นที่อันนี้หน้าห้องที่เกิดเหตุ
บ้านกาแฟก็เป็นห้องปฏิบัติการชุดปรับปรามยาเสพติด

วันนี้ก็ยังกั้นเอาไว้แบบนี้นะคะกั้นไม่ให้เข้า
ก็ไม่ให้คนที่แบบไม่เกี่ยวข้องไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานตรงนี้
ส่วนบรรยากาศหน้าสพเมืองนครสวรรค์เงียบค่ะ เงียบเลยนะคะ
ส่วนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
ทีมข่าวของเราบอกว่า ป้ายแนะนำตำรวจภายในห้องอะค่ะ
มันจะมีป้าย เห็นไหมคะป้ายแบบนี้ปรากฏว่าป้ายที่ระบุชื่อของผู้กำกับโจ้ ค่ะ
โล่งแบบนี้ไม่มีรูปแล้วแต่ชื่อยังอยู่นะ แต่รูปไม่อยู่แล้ว ค่ะ

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นให้ข้อมูลว่าได้เจออดีตภูมิกับโจ้ก่อนเกิดเรื่องวันหนึ่งค่ะ
วันนั้นก็ทักทายสวัสดี อดีตภูมิกับโจ้ก็ยิ้มให้
แต่พอมาเห็น อดีตภูมิกับโจ้กลายเป็นว่าโดนจับจับเป็นตำรวจไปจับคนร้าย
กลายเป็นโดนจับเองถูกนำตัวมาชี้จุดเองชาวบ้านบอกว่าก็ตกใจนะ
ก็แอบสงสารเขาเหมือนกันเพราะว่าเคยเห็นกันอยู่เขาก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจกันอยู่
แล้วก็พอเวลาเจอค่ะคนอื่นที่อยู่ในคลิปที่เราดูว่าโอ้โหพฤติกรรมโหดเยี่ยมโหดร้าย
ชาวบ้านคนนี้บอกว่า เวลาเจอปกติที่โรงพักอะไม่เหมือนในคลิป ดูเป็นคนดี ดูเป็นคนดีทุกคนเลยไม่เหมือนในคลิปเลย ค่ะ อืม
แต่เขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบกระโชกโฮกฮากแซวข่มขู่หรืออะไรให้เห็นเหมือนเหมือนเวลาพาผู้ต้องหามาอะไรอย่างเงี้ย เขามาเขาไม่ได้ไม่ได้เข้าทางนี้นะเขาต้องเข้าทางหลักเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่จอดรถของผู้บังคับบัญชามีป้ายทุกช่องห้ามจอดนะสงสารเขา พูดได้เลยว่าสงสารมันไม่มีใครอยากให้เกิดกับเรื่องแบบนี้ ถูกไหม คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการ
ดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นที่อยู่ในชุดเดียวกันไงคะ
ก็นำชุดศูนย์ห้าที่เหลือเนี่ยมาคุยมาสอบเลยว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือไม่
คือต้องขยายผลให้ชัดว่าตำรวจชุดเดียวกันเนี่ยชุดศูนย์ห้านี้เกี่ยวด้วยไหม
พอประชุมเสร็จนะคะพลตำรวจเอกสุชาติบอกว่าจากการขยายผล
ตำรวจที่ควบคุมตัวผู้เสียชีวิตจากจุดที่เกิดเหตุมาสภ.เมืองนครสวรรค์
หลังจากมีการล่อซื้อยาเสพติด มี สิบสามถึงสิบห้า คนนี่ไงคะมันไม่ใช่แค่เจ็ดคน
ที่ถูกจับดำเนินคดี สิบสามถึงสิบห้า คนที่ว่านี้แบ่งแบบนี้นะคะ แบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนแรกก็คือตำรวจชุดล่อซื้อถือเป็นการกระทำโดยชอบ
เพราะตรวจสอบแล้วมีหลักฐานการลงบันทึกประจำวัน
ระบุวันที่ สี่ สิงหาคม สองทุ่ม ได้นำธนบัตรรัฐบาลไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาทจำนวน หกสิบสี่ ฉบับ
แล้วก็มีหมายเลขระบุเอาไว้ชัดตามเอกสารที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ค่ะ
เห็นไหมคะจะมีหมายเลขอย่างละเอียดอันนี้คือหมายเลขธนบัตร
ที่ตำรวจชุดจับกลุ่มศูนย์ห้าไปล่อซื้อ
ในเอกสารระบุว่าไปล่อซื้อยาเสพติดจากนายมาวินไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
ในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์มีพยานเกี่ยวข้อง
มีแฟนสาวของผู้เสียชีวิตที่ยืนยันได้ชัดเจน
มีหลักฐานชัดเจนว่าไปล่อซื้อยาเสพติดจริง
รวมทั้งมียาเสพติดก็คือยาบ้าและยาไอซ์
ในกรณีนี้เนี่ยหมายความว่าตำรวจชุดนี้ชุดล่อซื้อเนี่ย กระทำโดยชอบ
อันนี้ชุดล่อซื้อนะคะ ส่วนที่สองตำรวจชุดที่จับกลุ่มล่อซื้อยาเสพติด
นำตัวผู้เสียชีวิตเข้าสู่ขั้นตอนไปขยายผลเนี่ยค่ะก็จะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนอีก
ส่วนแรกคือส่วนที่เข้าไปในห้องสืบสวนที่อยู่ด้านหลัง
มีตัวผู้เสียชีวิตกับแฟนสาว
ส่วนนี้ค่ะอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานนะคะ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าชุดนี้ตำรวจชุดนี้เกี่ยวข้องด้วยไหม
มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยไหม อีกส่วนหนึ่งค่ะก็จะมีการขยายผลก็คือ ค่ะ
กรณีนำถุงดำมาคลุมศีรษะผู้เสียชีวิตจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้แน่นอนเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ผู้ต้องหาเจ็ดคนก็คืออดีตภูมิกับโจ้และพวกเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีไปแล้ว
แต่ทีนี้มีตัวละครหรือมีตำรวจคนอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
มากกว่าเจ็ดคนที่ว่านี้มีนะคะน่าจะมีอยู่ระหว่างการขยายผลต่อ
ให้รอติดตามนะคะตำรวจบอกว่าจะมีการขยายผลในประเด็นนี้ด้วย
ดังนั้นที่ชัดตอนนี้ก็คือชุดล่อซื้อไม่ผิดเป็นการกระทำโดยชอบ
อื่นอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มว่ามีตำรวจคนไหนมีส่วนด้วยอีกหรือไม่
ถ้ามีส่วนก็จะดำเนินคดีต่อทีนี้ค่ะเรื่องของบันทึกประจำวัน
เกี่ยวกับคดีของนายมาวินผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็ในระหว่างการขยายผลตรวจสอบ
ปรากฏว่ามีการบันทึกล่าช้า หลังเกิดเหตุเขาอ้างว่าต่างคนต่างตกใจ
แล้วก็หลบหนีไปก็เลยไม่ได้นำบันทึกเข้าสู่กระบวนการ
เหมือนกับกรณีอื่นทั่วไป อันนี้คือบันทึกการจับกุม
นี่คือบันทึกการจับกลุ่มขยายผลแล้วได้ข้อมูลมาแบบนี้
ส่วนการลงบันทึกประจำวันเรื่องของการล่อซื้อ
อันนี้ยืนยันว่าสำเนาประจำวันเป็นสำเนาจริงอันนี้ไม่ได้ย้อนหลัง
แยกกันนะคะบันทึกประจำวันกับบันทึกการล่อซื้อ
ส่วนคนที่พาอดีตภูมิกับโจ้มามอบตัว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะตั้งแต่วันที่แถลงข่าวจำได้ใช่ไหมคะ
ท่านเป็นคนรับโทรศัพท์จากอดีตภูมิกับโจ้
ว่าไปรอพบว่าจะมอบตัวแล้วมีรถคันหนึ่งขับมาส่ง
อันนี้หลายคนสงสัยใครมาส่ง
ทำไมท่านไม่สังเกตทะเบียนรถไม่ขยายผลว่าคนมาส่งใช่คนพาหนีด้วยหรือไม่อย่างไร
เรื่องของคนที่พาอดีตผู้กำกับโจ้มามอบตัวเนี่ยค่ะ
ตรวจสอบแล้วนะคะเป็นอดีตข้าราชการ
ตรวจสอบแล้วว่าเขาไม่ได้ช่วยพาหนีเขาไม่ได้ช่วยเหลือให้ที่พักพิง
แต่เป็นการนำมามอบตัว จนอดีตภูมิกับโจ้ได้มอบตัวจริงๆ
เนี่ยได้ข้อมูลมาประมาณแบบนี้ค่ะ
ส่วนวิธีการในบ้านของผู้ที่ช่วยเหลือมีข้อมูลเป็นกล้องวงจรปิด
ยืนยันข้อเท็จจริงได้ว่าไม่ได้เป็นการให้ที่พักพิงโดยหวังให้ช่วยเหลือ

ส่วนคลิปต้นเรื่องค่ะรองผบตรก็ชี้แจงนะคะบอกว่า
คลิปนี้มันอยู่ในพนักงานสืบสวนสอบสวนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
แต่สาเหตุที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้บอกตั้งแต่แรกก็คือ
ป้องกันไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องหลบหนี

ทีนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยนะคะ
ว่าวันที่ห้าสิงหาคมเกิดอะไรขึ้นกับมาวินกันแน่
อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติดเสียชีวิต
นอกจากคลิปนี้ที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยนะคะ

แฟนของมาวินบอกว่ามาวินขับรถแล้วก็วูบ
ในขณะที่ตำรวจบางคนบอกว่าหนีการจับกลุ่มแล้วก็วูบ

ทีมข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมไปได้ภาพนิ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ในขณะที่ผู้กำกับโจ้กับตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดศูนย์ห้า
สพเมืองนครสวรรค์นำตัวนายมาวินไปส่งที่
แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพ โดยมีรถเนี่ย
นำมาส่งที่โรงพยาบาลสองคัน คันแรกเป็นรถของตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดศูนย์ห้า
สพเมืองนครสวรรค์คันแรกเนี่ยนายมาวินนั่งนะคะ
นายมาวินอยู่ในรถค่ะส่วนอีกคันก็คือรถที่ผู้กำกับโจ้เนี่ย
นั่งมาด้วย จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะคะ
พบว่าทีมแพทย์แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแรกเนี่ยนะคะพบว่านายมาวินเนี่ย
ร้อยตำรวจโทธรณินมาสุวรรณหรือว่าหมวดต้อง คนที่ถูกจับกุมได้ทีหลัง
พร้อมกับภูมิกับโจ้เนี่ยนะคะ เป็นคนปั๊มหัวใจ
ขณะที่นำนายมาวินส่งโรงพยาบาลส่วนผู้กำกับโจ้ค่ะ
เป็นคนให้ข้อมูลกับแพทย์แล้วก็พยาบาลในตอนแรกบอกว่า
สาเหตุเกิดจากตำรวจเนี่ยวิ่งจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนนี้ก็คือนายมาวิน
แล้วผู้ต้องหามีอาการวูบหมดสติ
ก็เลยนำมาส่งที่โรงพยาบาล
ซึ่งแพทย์โรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็มีการใช้สายยางเนี่ย
สอดเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะตรวจสารเสพติดตามข้อมูลที่ผู้กำกับโจ้แจ้งเอาไว้
ส่วนถ้าเกิดว่าไปดูในเอกสารประวัติการรักษาของโรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพ
ระบุชัดเจนมากไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ค่ะบอกว่า
นายมาวินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาที
จากนั้นเริ่มปั๊มหัวใจแต่ไม่มีชีพจรค่ะ
ก็เลยมีการใช้ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
และช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ต่อมาบ่ายสองสิบสี่นาฬิกาค่ะ
ชีพจรกลับมาเต้นอีกเจ็ดสิบครั้งต่อนาที
แต่นายมาวินไม่ลืมตาแล้วนะคะณตอนนี้และไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
ก็เลยให้ยาต่อเนื่องเพิ่มยาความดันเพิ่มยากระตุ้นการเต้นของหัวใจ
ใช้เวลาในการรักษานานกว่าสามชั่วโมง
แต่สุดท้ายท้ายที่สุด หัวใจของนายมาวินก็หยุดเต้นอีกครั้ง
เนื่องจากคุณหมอบอกว่าตอนนั้นนายมาวินมีภาวะเป็นกรดในร่างกาย
ก่อนที่จะมีการติดต่อหาเตียง
เพื่อนำตัวนายมาวินส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
และผลจากการเอ็กซาเรย์ปอดของนายมาวินก็ผิดปกติด้วยนะคะ
ที่สำคัญคนไข้หัวใจหยุดเต้น
ก็เลยต้องใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญกว่า
ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือจากของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์

และที่สำคัญผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วต้องให้โรงพยาบาลรัฐเป็นคนดำเนินการนะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะต่อเนื่องที่นายศิราอีกนิดนึง
คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนายศิระและทีมงานเข้าไปที่บ้าน

ไปคุยกับตำรวจด้วยไปจี้ตำรวจ
ให้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงขยายผลคดีนี้
นี่นะคะในศิระไปพบกับพลตำรวจรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็คุยกันเรื่องคดีของอดีตผู้กำกับโจ้นี่แหละ
นี่ค่ะ เจอกันทักทายกันคุยกันแล้วไปนั่นเลย
จุดที่เกิดเหตุก็คือบ้านกาแฟค่ะ
ในห้องปฏิบัติการชุดปรับปรามยาเสพติดที่สภ.เมืองนครสวรรค์

แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อหลายเรื่องค่ะ

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเนี่ยรับปาก
ว่าจะไม่มีการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดแน่นอน
จะทำการสอบสวนทุกคนที่เกี่ยวข้องให้ครบ
โดยเฉพาะการสอบปากคำแพทย์
ที่ลงความเห็นสาเหตุการเสียชีวิตของนายมาวิน
รวมถึงประเด็นที่มีการจับผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นยาเสพติด
แล้วทำไมถึงปล่อยตัวแฟนสาวของนายมาวินกลับไป ค่ะ
ถ้าพบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
ไม่ว่าจะเป็นการละเว้นการปกปิดกรณีใดก็แล้วแต่
จะมีการดำเนินคดีทั้งหมดนะคะ
ส่วนประเด็นทนายเดชาก็ขอให้ทางตำรวจเชิญมาสอบสวนในสำนวนด้วยได้ไหม
แล้วก็พูดเรื่องของคลิปที่เป็นคลิปต้นเรื่อง
แล้วก็บอกว่ารู้มาจากตำรวจชั้นผู้น้อย
และตำรวจชั้นผู้ใหญ่รายหนึ่งตรงนี้อยากให้ตรวจสอบด้วย
ว่าตำรวจชั้นผู้น้อยตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ว่านี้มีตัวตนจริงหรือเปล่า
ส่วนของทนายเดชาวันนี้ผมเอ่ยชื่อเลย
ทนายเดชาเนี่ย ก็ผมก็ขอฝากทางท่านผู้ประการไปแล้วว่า ต้องเอามาสอบสวนเข้าอยู่ในสำนวนนี้
เพราะท่านไลฟ์สดท่านสัมภาษณ์ว่าได้ครอบครองคลิปไว้ สองสามวัน
และได้ข่าวมาจากในตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะ
ซึ่งเป็นระดับรองผู้บัญชาการ ตำรวจภูทรนะ
คนต้องเอามาเข้ามาสำนวน
ในตำรวจชั้นผู้น้อยเอาคลิปมาให้จริงหรือไม่
มีตัวตนจริงหรือไม่ถ้าไม่จริงต้องดำเนินคดีทนายเดชา
สองในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นระดับในพล
เป็นระดับรองผู้บัญชาการเนี่ย
มีตัวตนหรือไม่ถ้าไม่มี ดำเนินคดี ทนายเดชา

ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ยืนยันนะครับ
รับปากนะครับว่าและสัญญานะครับว่า
จะไม่มีการช่วยเหลือผู้กระทำผิดนะครับ
อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เอ่อ
ในส่วนของ ในสำนวนนะครับ ก็จะสอบสวนอย่างครบถ้วน
อย่างเช่น คุณหมอนะครับที่ลงความเห็นนะครับ
ไม่ตรงกับ สาเหตุการตายนะครับ
นี่ค่ะเรื่องของคุณหมอในการลงความเห็นเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
อันนี้คือสำคัญมากนายจตุรงเสริมสุข
คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาบอกว่า
คือแพทย์ในขณะปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลรัฐ
แพทย์เนี่ยถือเป็นเจ้าพนักงานนะคะ
การออกเอกสารเกี่ยวกับการรับรองการตาย
ที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือว่ามันไม่ครบถ้วน

มันถึงขั้นที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมล้มละลายได้นะคะ
คือใช้คำนี้เลยว่าอาจจะทำให้กระบวนการยุติธรรมล้มละลายได้
เพราะว่าการพิจารณาคดีอะค่ะคือท่านพิพากษาเนี่ย
เขามองความเห็นของแพทย์สำคัญนะคะ
คือจะเป็นหลักเลยในการชี้ขาดว่าสาเหตุการเสียชีวิต
ของผู้เสียชีวิตที่แท้จริงมันคืออะไร
แล้วการออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการรับรองการตาย
หรือว่าการบาดเจ็บต่างมาที่มันไม่ตรงกับข้อได้จริง
หรือว่าไม่ครบถ้วนตามกระบวนการที่จะเป็นจริงเนี่ยนะครับ
ตรงนี้เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าสามารถจะทำให้
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยล้มละลายพับลงไปได้เลย
เพราะว่าการพิจารณาคดีของท่านผู้พิพากษาเนี่ยนะครับ
จะต้องมองความเห็นของแพทย์เป็นหลักที่จะเป็นตัวชี้
ทีนี้ค่ะนายศิราบอกว่าเพื่อให้มันชัดนะ
ว่าตำรวจเนี่ยจะไม่ช่วยผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจด้วยกัน
เดี๋ยววันที่สองกันยายนนี้นะคะ
ทางคณะกรรมธิการเนี่ยจะเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เชิญผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
เชิญคุณหมอที่ออกไปรับรองการเสียชีวิตของนายมาวิน
เชิญมาหมดเลยให้มาชี้แจงกับทางคณะกรรมธิการที่สภา
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

ผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัด
ผู้การจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เราก็ถามท่านนะพลตำรวจตรีระพิพงศ์
วันที่เกิดเหตุเนี่ยห้าสิงหาคมเนี่ยนะคะ
ภูมิกับโจ้ได้รายงานตรงไปถึงที่ท่านไหมนะคะ
ท่านบอกว่าภูมิกับโจ้ได้รายงานนะ
รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
แต่ตอนนั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียชีวิตเนี่ย

มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
อันนี้เป็นบันทึกการล่อซื้อนะคะ
แล้วต่อมานะคะผู้การจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า

แต่สุดท้ายแล้วมาทราบเป็นข่าวทีหลังเนี่ย

อีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้เราถามผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรนครสวรรค์นะคะพลตำรวจตรีระพีพงศ์
ก็คือประเด็นที่ชาวเน็ตมีการจับผิด
ว่าการจับตัวผู้กำกับโจ้
เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากรูปภัณฑ์สันธาร
รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย ตัวปลอมหรือเปล่า
ตัวปลอมหรือเปล่านะผู้การจังหวัดนครสวรรค์บอก

เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำแบบนั้น
อันนี้จากปากท่านเองเลยนะคะเดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผมก็ว่าก็อย่าไปคิดมากครับ ครับเสียงที่ให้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
มีการลงประจำวันนะครับ มีการเคสนี้มีการล่อซื้อ
แต่ภายหลังนะครับก็เป็นข้อที่จริงที่ปรากฏ
ว่าไม่มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางแต่อย่างใด
อันนี้คือสิ่งที่ที่ปรากฏ
แต่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์คะ

เขาตั้งข้อสังเกตกันเยอะมากนะคะ
ภูมิกับโจ้ค่ะว่าตัวจริงหรือตัวปลอมลองมาดูกันหน่อยดีไหมคะ
ว่าคนตั้งข้อสังเกตในประเด็นไหนอะไรยังไงกันบ้าง
อันนี้คือภาพที่มีการนำตัวมาวันที่จับกลุ่มได้เลย อืม
วันที่ยี่สิบหกสิงหาคม เห็นภาพเนี้ย
วันแรกที่บอกว่าจับอดีตภูมิกับโจ้ได้แล้ว คือคนก็ส่งข้อความมาทักนะ
ส่งข้อความมาถามผ่านทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ว่าทำไมผอมจังอืม
ทำไมเขาผอมจังเพราะดูจากรูปที่ผ่านมาตั้งแต่เราเล่าข่าวเป็นข่าวเนาะ
ใช่ เนี่ยแล้วภาพเนี้ยเห็นไหมคะเห็นแขนคอ เนี่ย
เราไม่ได้ตั้งข้อสังเกตเองนะคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้เขาตั้งข้อสังเกตว่า
ก่อนถูกจับ หลังถูกจับ ทำไมมันต่างกันจริง
ตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้ค่ะบอกว่าคือวันแรกแรกเนี่ย
ก็เห็นแล้วแหละว่าอดีตภูมิกับโจ้สีหน้าแววตาเศร้าหมอง
คนโดนจับก็คงจะหมดราศีอะเนาะ แต่หมดราศีมันจะผอมเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ
ทำไมไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยจากผู้กำกับมาสเท่นี่นะคะ
แล้วผ่านไปไม่กี่วันทำไมผอมลงเร็วขนาดนี้
ทีนี้ค่ะนักสืบโซเชียลเขาบอกว่านอกจากความผอมแล้ว
เขาตั้งข้อสังเกตที่ใบหู ใบหูเขายังสังเกตกันเลย
นี่ลงลึกไปถึงใบหูกันเลยทีเดียว ทรงของใบหูมันต่างกัน ค่ะ
ทรงของใบหู มันไม่เหมือนกัน นักสืบโซเชียลมองลึกไปถึงว่า
ทำไมเจาะหูด้วย อ๋อ
คือก่อนหน้านี้ผู้กำกับโจ้เขาไม่ได้เจาะหูนะ ค่ะ
ตำรวจเขามีกฎไม่ใช่หรือว่าห้ามเจาะหู นี่
ใบหูทรงต่าง ทำไมถึงเจาะหูตอนแรกภูมิกับโจ้ไม่ได้เจาะหูนี่
หมวกหมวกที่ใส่ทำไมมันไม่ใช่ยี่ห้อรถหรูล่ะ
ทำไมมันเป็นยี่ห้ออื่น ก่อนหน้านี้ฉายาโจ้เฟอรารี่
ใช่แล้วทำไมใส่หมวกยี่ห้อนี้ ค่ะ
ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าผมเป็นช่างตัดผม
จากประสบการณ์การตัดผมผมว่าตีนผมที่หน้าผาก
และคิ้วมันไม่ตรงปก นี่นี่เขาสังเกตแบบนี้ค่ะ อ่า
โคนผมที่หน้าผากเขาใช้คำว่าตีนผมนะ
ช่างตัดผมคนนี้ แล้วคิ้วเนี่ย ก็ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกับภาพภูมิกับโจ้ในอดีต แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป
ถึงกรณีที่แล้วทำไมต้องปิดหน้าปิดตา
อดีตภูมิกับโจ้ซึ่งเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
ทำไมปิดหน้าปิดตาจนดูไม่ออกเลยว่าใคร ดูไม่ออกเลยว่าคุณจับใครมา
ใช่ภูมิกับโจ้จริงไหมอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณผู้ชม
ที่ติดตามข่าวนี้นะคะ บางคนนี่ถึงขั้นบอกว่าอยากให้ตรวจ ดี เอ็น เอ กัน
มีโอกาสไปพูดคุยกับทนายความส่วนตัวของภูมิกับโจ้นะคะ
คุณโชคชัยอ่างแก้วคือทราบว่าหลังจากที่ผู้กำกับโจ้เข้ามามอบตัว
ปรากฏว่ามีคนโทรศัพท์ติดต่อมาที่คุณโชคชัย
ให้ไปเป็นความทนายความส่วนตัวให้กับผู้กำกับโจ้
ก็เลยตัดสินใจรับว่าความให้เราก็ถามต่อ
บอกได้ไหมคุณโชคชัยใครที่เป็นคนติดต่อ
ให้คุณมาว่าความให้กับผู้กำกับโจ้
บอกไม่ได้ ไม่ยอมเปิดเผยว่าเป็นใครนะคะ
ยืนยันว่าการที่จะมาเป็นทนายความให้กับผู้กำกับโจ้
ไม่มีอะไรต้องกังวลไม่มีอะไรต้องหนักใจ

ที่สำคัญต้องมีการเสาะหาหลักฐาน
เพื่อมาชี้แจงต่อสาร
ก็ต้องไปว่าความแล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลเนี่ยนะคะส่วน
กรณีที่ไม่ยื่นประกันตัวผู้กำกับโจ้กับพวกสี่คนเพราะอะไรคะอ๋อคุณโชคชัยบอกว่าเพราะไม่ทันในชั้นพนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการเดินหมากตามกุญซื้อ
หรือมีใครชักใยอยู่เบื้องหลัง
แต่เป็นเพราะช่วงที่มารับหน้าที่เป็นทนายความเนี่ย
คือทุกอย่างมันปัจจุบันทันด่วนมันกระชันชิดมาก
ไม่มีเวลาเลยแม้แต่เวลาที่ไปเตรียมเอกสารหลักทรัพย์

แล้วก็มองว่าทนายความของผู้ต้องหาคนอื่น
ก็มีการยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนหลายคน
แต่ในชั้นพนักงานสอบสวนก็ไม่มีใครได้ประกันตัว
ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยก็คือคุณโชคชัยเนี่ย
ยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนก็ไม่เป็นผล
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมายื่นในชั้นศาลดีกว่านะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่ก็หลายคนตั้งคำถามนะคะ
กรณีที่ผู้กำกับโจ้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
คือตอนแรกวันที่สัมภาษณ์แถลงต่อสื่อมวลชนจำได้ไหมคะ
หล่ออย่างเท่เลยรับหมดรับแทนลูกน้อง
แต่ปรากฏว่า ภายหลังมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
คือเรื่องนี้คุณโชคชัยบอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

บางข้อหาเนี่ยผู้กำกับโจ้ยืนยันว่าไม่ได้ทำนะคะ

แล้วก็คดีนี้มีผู้ต้องหาหลายคนนะครับ
ซึ่ง มอบตัวไปก่อนแล้วก็มีการยื่นขอประกันตัว
ซึ่งศาลไม่อนุญาต ซึ่งเราถ้าเรายื่นในเวลานี้
ก็คงคำสั่งก็คงไม่ไม่ไม่ต่างกันภูมิกับเป็น เป็นตำรวจอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็มันไม่เหมือนกับ ประชาชนทั่วไป
ซึ่งซึ่งบางอย่างเราก็หารือกันนะครับในแนวทางต่าง

เราเห็นการเสนอข่าวในมุมต่างเยอะมาก
ซึ่งมันกลายเป็นว่า สังคมก็กลายเป็น ไปชี้ชัดแล้ว
ทั้งที่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันจะต้องมีการพิสูจน์นะ
เพราะว่าข้อเก่าหาก็ตาม
บางครั้งมันต้องรวบรวมให้ครบถ้วน
อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่วันนี้นักข่าวของเราถาม

คลิปวันที่ผู้กำกับโจ้กับพวกเนี่ย
ซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติด

ทนายความทนายโชคชัยบอกว่า
เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปฉบับเต็มมา
คือตามรายงานข่าวบอกว่าคลิปเต็มเนี่ยมันสักประมาณสามสิบนาที
แต่ที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยคือเอาตรงมันแค่ไม่กี่นาที
ลักษณะออกมาขยักขย่อนด้วย
คุณโชคชัยก็เลยบอกว่าผมเกรงว่าจะมีการตัดต่อ
เนื่องจากคลิปที่ออกมามันแบ่งเป็นสองชุด

เราถามว่าได้คุยกับผู้กำกับโจ้ไหม

แต่ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อน

เพราะว่าผู้กำกับโจ้ก็เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่
น่าจะรู้ช่องทางของกฎหมายแล้วก็แนวทางการต่อสู้
เพื่อพิสูจน์ความจริงอยู่แล้วนะคะ
มาเผยแพร่เนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ได้เอาทั้งหมดมา ผู้เผยแพร่ไม่ทราบมีเจต
อะไรนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาคลิปทั้งหมดมานะ มีการกักกันอะไรกันเกิดขึ้นอะไรอันนี้มันมันมันมันก็ต้องดูว่าผู้นำเสนอมีเจตนาอะไรด้วยนะซึ่งในคดีนี้ มันมีข้อเท็จจริงอื่นๆอีกเยอะ นะที่ประชาชนยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบ แล้วก็ผมฝากไว้ก็คือในเรื่องของเรื่องนี้
โอเคอาจจะมองว่าเจ้าหน้าที่ทำ

แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย
มันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็ถ้าเจ้าที่ทำอะไรที่มันเกินเลยกว่าหน้าที่

ในส่วนที่มันเกินเลยไปโดยไม่เจตนาอย่างไรเนี่ย
ก็ต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันตรงนั้น

ก็บอกว่าก็คืออดีตภูมิกับโจ้

ด้วยความที่เป็นตำรวจถือว่าก็ยศใหญ่
ก็น่าจะมีความรู้เรื่องกฎหมายรู้ว่าจะสู้คดียังไง
เรื่องของคลิปคลิปต้นเรื่อง
ที่ถูกออกนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลแล้วก็ทางข่าว

อยากจะใช้คลิปตัวเต็มมาสู้คดี

มีเหยื่อคนนึงเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำรวจชุดศูนย์ห้าสพเมืองนครสวรรค์
ก็คือชุดเดียวกันกับอดีตภูมิกับโจ้
เหยื่อคนนี้เขาให้ข้อมูลว่าเขาโดนล่อซื้อ
แล้วก็โดนรีดไถเงินเหมือนกันนะคะ

ไปรับงานที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อสามกรกฎาคม
ตำรวจชุดนี้ค่ะชุดศูนย์ห้าสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย

ควบคุมตัวเข้ามาที่ห้องด้านหลังสพเมือง
ถูกรีดเงินห้าหมื่นบาท

เพื่อนก็โทรมาก็คุยกันต่อรองเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ด้วยความที่เพื่อนเธอรู้กฎหมายว่าถ้าทำผิดในลักษณะของการรับงานจริงแล้วอะถ้าจะให้ถูกปรับถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
มันก็ไม่ถึงห้าหมื่นบาทเหมือนที่ตำรวจมารีดไถ
สุดท้ายเลยต่อรองราคากัน
ตำรวจชุดนี้อ้างกฎหมาย
แล้วก็ให้นอนคุกเพื่อให้กลัว

มาแจ้งที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ถึงรู้ว่าการจับกลุ่มนี้
ไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวัน ค่ะ

เพื่อจะเอาเงินไปแบ่งกันเอง

จากห้าหมื่นบาทเหลือหนึ่งหมื่นบาท

อันนี้ต้องย้ำก่อนว่ามีเหยื่อรายหนึ่ง
ที่เขามาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
เขาก็เชิญตัวไปโรงพักแต่เขาไม่ได้พาขึ้นโรงพักไม่ไม่ได้อ่าอะไรอะเขาเรียกอะไรอะลงบันทึกประ
บันทึกการจับกลุ่มหรือบันทึกประจำวันอะไรเนี่ยค่ะ
ตามตามภาษาที่เขาเรียกอะ เขาพาไปอยู่ห้องข้างหลังอะ

กเงินที่ห้าหมื่นค่ะ อืม แล้วก็แบบว่า

เลยนี่ก็คนแรกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพิ่งไปถึงเริ่มตอนบ่ายโมงค่ะแล้วก็เขาก็ลดกันประมาณ
ลดลงมาจากห้าหมื่นเหลือสามหมื่นหรือว่า
หมื่นห้าแล้วก็บอกเราก็ยังยืนยันว่าไม่มีไม่ไม่มีจะให้ทำยังไง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหลือคนละครึ่งสองหมื่นห้าจน
สุดท้ายเขาขอที่สองหมื่นแต่เพื่อนพอที่จะรู้ว่าเราโดนกรณีเนี้ย
ต้องเสียเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็พยายามขู่เราว่าต้องโดนโดนติดคุกนะ เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์มันส่งสารไม่ได้ เพราะตอนนั้นโดนวันที่วันที่สามกรกฎาคมวันศุกร์ค่ะ อืมเขาก็บอกว่าต้องติดคุกนะสองวัน ค่ะ อะ
คุณผู้ชมทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะ
คือซุปเปอร์โพลเขาก็ไปทำโพลมาว่าถามคำถามหลักๆคือประชาชนยังมั่นใจ
ตำรวจไหม ประชาชนยังมั่นใจในการแถลงข่าววันนั้นไหม
คือคำถามเยอะเลยค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลกันนิกา
เป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยซูเปอร์โพลค่ะมีการเสนอผลสำรวจภาคสนามนะคะ
คุณผู้ชมดูนะคะสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
หัวข้อเรื่องผู้กำกับโจ้สิ่งที่เห็นกับเบื้องหลังที่ปรากฏ
แยกเป็นคำถามเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ ร้อยละเก้าสิบแปดจุด
ที่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเร่งผ่าตัดสะสางครั้งใหญ่ค่ะ
รองลงมาร้อยละเก้าสิบแปดจุดห้านะคะบอกแบบนี้เลย
ไม่เชื่อมั่นต่อการแถลงข่าวเหมือนการตัดตอน
ควรขยายผลให้กระจ่างเพราะหลายประเด็นเนี่ย
มันไปโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานอื่นเช่นอะไรบ้าง
กรณีรถหรูเงินฝากผลประโยชน์อื่นนะคะ
เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงเป็นขบวนการในหลายระดับ
นะคะไม่เชื่อมั่นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม
ก็คือตำรวจ ที่ยังมีเรื่องของการรีดไถตบทรัพย์ยักย้ายถ่ายเทของกลาง
ค่ะระบุบอกว่าต้องปฏิรูปการทำงาน
แก้ไขปัญหายาเสพติดของทั้งปปส คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ฝ่ายปกครองตำรวจทหารศุลกากรและอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ยังพบการส่งออกยาเสพติดไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและลดความเคลือบแคลงสงสัย
ก็ต้องมีการปฏิรูปสิ่งเหล่านี้
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่จังหวัดนครสวรรค์ก็คือกรณีนี้นั่นแหละ
ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อมั่นว่ามีขบวนการโยงใยอยู่เบื้องหลัง
ไม่สามารถทำเองได้ลำพังมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
ส่งต่อเชื่อมโยงรับผลประโยชน์กันหลายระดับ
มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยการปล่อยให้ยาเสพติดเนี่ย
ผ่านเข้าและส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ปรากฏเป็นข่าวต่อเนื่องนะคะ
สรุปง่ายสั้นคือส่วนใหญ่ไม่เชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม
ต้นน้ำที่มีการรีดไถตบทรัพย์ผู้ต้องหายักยอกถ่ายเทของกลาง
ไม่เชื่อมั่นต่อการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ประชาชนเรียกร้อง
ขอเลยขอเรื่องของความจริงใจ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่คุณโรสลินบอกว่าคดีนี้มันเป็นปรากฏการณ์จริง
แล้วมันก็นำมาซึ่งการขยายผลไปหลายประเด็นว่ามันเป็นขบวนการไหม
มีใครเกี่ยวข้องอีกบ้างไหมมีชั้นผู้ใหญ่เกี่ยวอีกไหม
คือหลายเรื่องนะคะที่มันเกี่ยวเนื่องกับตำรวจคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
ต้องพูดถึงหน่อยคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมืองชื่อดังนะคะ
คุณชุวิตก็เคยจัดรายการกับไทยรัฐทีวีของเรา
ทีนี้คุณชูวิทย์เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เขาบอกว่าคดีนี้มันน่าสนใจตรงนี้คุณผู้ชม
อาจมีดีลลับเกิดขึ้น เพราะมีแบ็คดี มีการตกลงดีลสำคัญในการมอบตัวที่บางแสนจังหวัดชลบุรี
รวมถึงข้อต่อสู้คดีที่สำคัญของอดีตผู้กำกับโจ้มันอยู่ที่ กระทำการเพื่อขยายผลในการค้นหายาเสพติดรายใหญ่
ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเพราะที่คลุมถุงเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาจำหน้าได้ไม่ได้ต้องการให้ตาย
ประเด็นต่างๆเหล่านี้คุณชูวิทย์เขามองว่าก็เนี่ย มันคือข้อต่อสู้ทางคดีที่อดีตผู้กำกับโจ้พยายามจะชี้แจง ว่าเขาไม่ได้เจตนานะ
เขาขยายผลเรื่องของยาเสพติดนะ

อันนี้คือข้อต่อสู้ของเขา คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่า ค่ะ

คือเริ่มจากการไต่สวนการตาย
ส่งสำนวนชนะสูตรพลิกศพให้สารไต่สวนก่อนตามกฎหมาย
ศพมีการชาปนกิจไปแล้วด้วยนี่นะคะ
อายการก็จะทำสำนวนการชนะสูตรพลิกศพร่วมกับตำรวจให้เสร็จภายในสามสิบวัน
อายการต้องส่งสำนวนให้สารไต่สวนการตาย
อดีตภูมิกับโจ้เป็นเจ้าพนักงาน
ถ้ากระทำความผิดเป็นการผิดต่อหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของปปชในการทำคดี
แต่โดยปกติปปชก็ไม่รับทำเรื่องแบบนี้
คดีนี้มีแต่ตำรวจกระทำความผิดแล้วอยู่หน่วยเดียวกัน
คลิปก็ชัดเจนแต่มันไม่มีพยานอื่น
ก็คือเป็นตำรวจด้วยกันหน่วยเดียวกันอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันร่วมกันก่อเหตุ
ค่ะ คุณชูวิทย์เลยมองว่าดีลเนี้ย มันอาจไปจบที่ไหนรู้ไหมคะ
จบที่เรือนจำ แต่ก็ไม่นานเกินรอ
แล้วก็จะกลับมาทำงานเป็นมือเป็นไม้อยู่เบื้องหลัง
คุณชูวิทย์เขามองแบบนี้เลยนะ อ่านขาดขนาดนั้นเลย
โอ้โหบอกว่าไปจบเรือนจำแล้วอีกสักพักหนึ่งกลับมาทำงานใหม่
อาจจะไม่ได้เห็นหน้าทำงานอยู่เบื้องหลังให้
นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่อดีตภูมิกับโจ้
ยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอใช้สิทธิ์ต่อสู้คดี
จากหนักเป็นเบา จากเบาเป็นหาย จากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายทีมข่าวก็คุยกับ
คุณชูวิทย์นะคะเกี่ยวกับความคิดเห็นในเรื่องนี้ค่ะ ก็คุณชูวิทย์บอกว่าตั้งแต่เรื่องของการมอบตัว
ของอดีตภูมิกับโจ้ดูเหมือนว่าน่าจะคุยกับคนที่มีอำนาจมาก่อน
จุดที่มอบตัวเนื้อหาที่แถลงต่อสื่อ
ก็พยายามจะทำให้คนเชื่อว่าที่ก่อเหตุ
เพราะว่าตัวเองต้องการกำจัดยาเสพติดรายใหญ่
พอพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
กลายเป็นว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

จนอาจจะมีปฏิหารดิวลลับเกิดขึ้น

อดีตภูมิกับโจ้เกิดขึ้นอย่างไม่รู้สาเหตุ
อยู่ดีอาจจะมีพยานโผล่มาก็ได้คุณชูวิทย์บอกแบบนี้
ขั้นตอนตรงนี้มันมี

เราจะเห็นได้ว่าปฏิหารมักจะเกิดขึ้นเสมอ
คดีบอสเป็นยังไงล่ะปฏิหารมีเปล่า
ยังไม่รวมถึงคดีอื่นที่เห็นชัดก็คดีกัมพลเนี่ย
ที่เป่าหายไปเลยตอนนี้
ลูกเมียกลับมาได้ด้วยจากเดิมที่มีหมายจับ
ก็ถอนหมายจับได้จบแล้ว
เราจะเห็นได้ว่าผู้ที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ย
ย่อมต้องมี หนึ่ง มีอิทธิพล สอง มี connection
มีความสามารถมีความใกล้ชิดผู้ใหญ่
แล้วคุณดูโจ้แล้วก่อนคุณดูรถเขาหรือยัง
คุณก็เห็นละสามสี่สิบคันรถก็ไม่ใช่โตโยต้าฮอนด้านะครับ
คุณก็ดูในคลิปประจักษ์พยานมันก็ชัด
แต่เวลาที่คุณไปสู้เนี่ย คุณมีพยานคนอื่นไหม

คุณเห็นคนอื่นอีกไหมอาจจะมีพยานโผล่ขึ้นมาได้

แล้วพ่อเขาตัดติดใจไหมพ่อพ่อคนตายอะ
เกิดเขาไม่ติดใจเขามาให้การล่ะ
เขามาให้การว่าไงเขาให้การว่าลูกเขาค้ายา
ลูกเขาก็เป็นคนนี้แหละภูมิกับเขาเป็นคนดี
คุณคิดว่าไอ้พวกกระบวนการต่างเหล่านี้มันก็สามารถจะเอามาใช้ต่อสู้ได้
สำคัญนี่แหละคือหนึ่งเนี่ยต้องช่วยกันนะคนทำงาน
ถามว่าตำรวจมีทำอย่างนี้ไหม
ไอ้ที่จับต้องยอมรับไว้ว่ามันมีแต่มันไม่มีคลิปชัดอย่างนี้เท่านั้นเอง

ก็เกิดขึ้นมาจากโรงพักตำรวจข้างในนี่แหละ
คุณจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ตำรวจมันแฉตำรวจเอง
ผลประโยชน์ใครจะไปใครจะไปเอาคลิป
จะไปเอาจากในกล้องเซิร์ฟเวอร์มา
ทั้งที่ลบแล้วแล้วยังกู้ขึ้นมาได้อีก
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะ
คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะคือพูดง่ายก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ไม่เป็นไรกฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมในความรู้สึกของคนบางคน

นี่นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความประโยคนี้มาเยอะเลยว่า